มีอีกกรณีหนึ่งนะฮะคือความจริงแล้วการการจะเจอกันจะ มากน้อยกี่วันเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวเสียทีเดียวอะนะ
คือระยะเวลาไม่ได้พิสูจน์ใช่ไหมว่ารักจริงหรือไม่จริง
ผมเคยรู้จักคนบางบางคู่เนี่ยเจอกันเจ็ดวันแล้วเขาปิ๊งกันแล้วเขาแต่งงานกันเนี่ยทุกวันนี้ก็อยู่มีลูกมีหลานเยอะแยะก็
ความสุขกันดี แต่ไอ้เคสที่แบบไปเจอผ่านแอปหาคู่อันนี้มันไม่ใช่ศูนย์สำเร็จก็จริงแต่มันส่วนมากมันจะเป็นข่าวไม่ค่อยดี
เมื่อสักครู่นี้ของน้องมิ้นใช่ไหมค่ะนี่อันนี้เขาก็เจอกันทางเฟซบุ๊ก อ่าของมิ้นเป็นแอปพลิเคชันอันนี้เป็นเฟซบุ๊ก
ฝ่ายหญิงถูกทำร้ายเหมือนกัน นะเธอก็ออกมาแจ้งความแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนี่ภาพตอนแต่งงานนี่ภาพตอนถูกทำร้าย
รู้จักกับสามีเนี่ยเมื่อแปดเดือนก่อนผ่านทางเฟซบุ๊
ค่ะ เธออายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะสมมุติชื่อคุณเอนะบ้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีแปดเดือนก่อนรู้จัก
นะฮะ หลังจากแต่งงานกันทีนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะคุณเนบอกแมนนี่เริ่มแล้วไม่ทำมาหากิน
คล้ายกับคนติดยาเธอก็ต้องหาเลี้ยงตลอดไม่มีเงินให้ก็จะคลั่งโวยวาย
ทะเลาะกันบ่อย ถูกทำร้าย เธอบอกเธอเคยลงทุนนะ
อยากจะให้แมนเนี่ยเขาจะได้ทำมาหากิน ซื้ออุปกรณ์ช่างแอร์มาให้
จะได้ไปทำงานหาเงินล้างแอร์อะไรก็ว่ากันไป
แมนไม่สนใจทำอีกฮะ จนสุดท้ายแมนมาขอเงินบอก
อยากเปิดแผงพระเครื่องออนไลน์ จะได้ช่วยหารายได้มาให้ครอบครัว
เธอก็ลงทุนให้เปิดแผงพระออนไลน์มันก็ต้องมีอะไรล่ะ
อุปกรณ์ไลฟ์สดใช่ไหม จะแผงพระออนไลน์เนี่ย ค่ะ
แล้วแมนนี่ไม่ยอมให้เธอเข้าไปดูเลยนะเวลาไลฟ์
เธอก็เอ๊ะทำไมไม่ให้เธอเข้าไปดูเวลาไลฟ์เปิดแผงพระออนไลน์
ด้วยความสงสัยมีวันหนึ่งเธอบุกเข้าไปดูฮะ อ่า
แมนไม่ได้กำลังขายของหรือว่าเช่าพระออนไลน์อยู่
แล้วแมนทำอะไรคะ โอ้โห อยู่ในห้องเสพยาอยู่
บอกเมียกำลังเปิดแผงพระออนไลน์อยู่เท่านั้นแหละทะเลาะกัน
หลังจากที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันตลอดนี่ฮะยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่ว่าบุกเข้าไปดูแล้วเจอแมนโมโหทำร้ายร่างกายเธอ
ใช้ขาตั้งกล้องไลฟ์สดเนี่ย ฟาดเธอฮะ ฟาดใส่เธอจนเธอสลบนะครับ
โอ้โห เออเพราะวันนั้นเธอบอกเลิกด้วยนะ แม้จะสลบไปแต่วันนั้น
เอบอกเธอแอบอัดคลิปเสียงเอาไว้ตอนเกิดเหตุ
กูไม่ทำอะไรเลย มันตีกู โอ้ย นี่ฮะ นี่ขนาดมาแค่เสียงนะคะ
คือถ้าถ่ายคลิปไปเดี๋ยวเขาจะเห็นเธอก็เลยอัดเป็นแบบอัดคลิปเสียงไง
แม่บอกเปิดแผงพระออนไลน์แต่แอบเสพยาอยู่ในห้อง
ถูกทำร้ายจนสลบนะครับวันนั้นเธอบอกพอเธอสลบเนี่ยแมนเนี่ย
หนีออกจากบ้านไปเลยนะฮะโดยเอารถยนต์เธอไปด้วย
เป็นรถที่เธอซื้อเอาไว้ก่อนแต่งงานเธอไปแจ้งความที่สพบางบัวทอง
ถ้าใครเจอเบาะแสเนี่ยเดี๋ยวจะให้รางวัล
ในการตามหารถหนึ่งหมื่นบาทรถคันนี้
จากนั้นมีคนทักมาหาบอกว่ามีคนเอารถคันนี้เนี่ย
มาจำนำกับเขาหกหมื่นบาท ถ้าอยากได้รถคืนให้โอนเงินมาให้หกหมื่นบาท
ส่งบัญชีมาด้วยในแชทแต่เอบอกเอไม่หลงเชื่อนี่เห็นไหมฮะเอบอกไม่เชื่อหรอก
ยังไงคงจะเป็นแก๊งเดียวกันแน่นะ อีกไม่กี่วัน มีอีกแชทหนึ่งแชทปริศนา
คราวนี้เป็นผู้หญิงทักมาให้เบาะแสของรถนี่บอกเจอแล้วนะแต่ขอค่าแจ้งเบาะแสหมื่นหนึ่งด้วย
แชทมาพร้อมกับส่งข้อความเสียงมาขู่ พอเห็นว่าเธอไม่ยอมอะไรพวกนี้นะ
แล้วไปแจ้งความเนี่ยแมนบอกถ้าเกิดติดคุกเมื่อไหร่แล้วออกมาจากคุกได้
จะมาทำร้ายครอบครัวของเธอมาเผาบ้านเธอ
ถ้ามึงไม่โอนตังมาให้กูอีกพันหนึ่ง กูตามไปเผารถมึงแน่ กูให้เวลาสิบนาที
ถ้าตังค์ไม่เข้าบัญชีกู กูเผาแน่ เหลือแค่ซากแน่ทั้งสองคัน
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ ทางคุณเอนะฮะ

พอเรื่องไปถึงตำรวจเนี่ยนะ
เธอบอกอดีตสามีของเธอก็ทักแชทมาหา
บอกต้องการเอารถมาคืน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังขู่อยู่
นี่อันนี้คือที่ขับมาคืนนะ
ขับมาที่บ้านเธอช่วงคืนยี่สิบแปดสิงหาคม
แต่เอบอกเอไม่กล้าออกจากบ้านไปดู
กลัวถูกทำร้ายอีกนี่เขาส่งภาพมาบอกเอารถมาคืนแล้วนะ
แมนก็เลยขับรถไปจอดไว้ที่หน้าวัดลาดประดุก
แล้วก็แชทมาบอกบอกจอดรถคืนให้แล้วนะ

ตอนนี้รู้สึกผิดสับสนไปหมด
แล้วไม่รู้ด้วยจะไปอยู่ที่ไหน

แต่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับอดีตสามีคนนี้ให้ถึงที่สุด
เพราะทุกวันนี้เธอยังอยู่อย่างหวาดระแวง
แล้วค่ะตอนนี้ก็คือให้เจ้าหน้าที่เขาอยากให้เขาช่วยดำเนินงานประสานงานให้มันเร็วขึ้นเพื่อ จับกลุ่มตัวเขาอะค่ะ ใช่ใช่เพราะเขามีการข่มขู่นู่นนี่นั่นคือเยอะค่ะ เพราะว่าเราก็กังวลเรื่องการใช้ชีวิตของเรา วันนี้คุณจิรายุทธ์ก็เลยได้คุยกับแมนนะครับทุกผู้ชมครับ
อดีตสามีของคุณเอเขาบอกว่า

หลังจากแต่งงานกันเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดสะสมเรื่อย

แมนบอกก็อีโก้ของฝ่ายหญิงไง
ฟุ่มเฟือยไม่เก็บเงิน

สถานการณ์มันก็ลุกลามหนักข้อขึ้น
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
วันเกิดเหตุที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ย
แมนยอมรับว่ามีการทำร้ายกันจริง
แต่ตัวเขาก็โดนเหมือนกัน
แมนบอกแมนมีภาพอยู่เมื่อสักครู่ใช่ไหม
แมนบอกผมก็โดนเหมือนกัน
เล็บขวนถูกตบจนฟันผมหัก
ผมก็โมโหมากพลั้งมือทำร้ายภรรยาจนบาดเจ็บ
แต่ไม่ได้ขโมยรถไปนะ
แล้วคนที่ว่าทักไปแบบจะขอเงินเจอรถแล้ว

ก็ผมก็ทักไปอย่างเชิงนั่นแหละ
ผมรู้ดีว่าเอเขาเนี่ยถังแตกไม่มีเงินหรอก
ก็เลยอยากลองดูว่าถ้าทักไปแล้วบอกเจอรถแล้ว
แล้วก็ขอเงินมาเนี่ย เขาจะทำอย่างที่โพสต์เอาไว้ไหม อืม ผมมาสำหรับผมจบจบอยู่แล้วพี่ผมผมพร้อมจะเริ่มใหม่ไงผมไม่อยากเอา เอาง่ายๆผมไม่เอาคนนี้แล้วไงตรงๆเลยผมไม่เอาแล้ว
เอาเป็นว่าข้อมูลของทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่นะฮะ แต่คุณเอเขาไปแจ้งความกับส ค่ะ

เรียกตัวฝ่ายชายที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป